คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ซึ่งที่นี่ครับเขามีของขึ้นชื่อก็คือเต้าหู้ครับ
ไปดูวิธีการทำพร้อมกับผมเลยครับคุณผู้ชมครับ

ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเขาทำกันมายาวนานกว่า เจ็ดสิบห้า ปีเลยเหรอครับ

ที่นี่ครับทำเต้าหู้อะไรบ้างฮะ อ่า
หลักก็จะมีเต้าหู้ขาวครับเต้าหู้เหลืองครับ

เต้าหู้ทุกชนิดเริ่มต้นด้วยการเอาถั่วเหลือง

แล้วเอาไปล้างหลายน้ำจนสะอาดสะอาด
จากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องโม่และบดถั่วเหลืองบด

แล้วเริ่มต้มในหม้อใบใหญ่
หม้อต้มก็จะมีท่อต่อเข้าเครื่องสลัด
เพื่อกลองแยกกากแยกน้ำออกจากกัน
แล้วส่งน้ำถั่วเหลืองไปต้มและกรองต่อในกะทิ
กระทะใบใหญ่แบบนี้ครับ
ระหว่างการต้มก็จะได้ของแถม
นั่นก็คือฟองเต้าหู้แบบนี้ครับ

ฟ่องจริงเลยนะตัวเธอ

จะถูกส่งมาใส่ถังแบบนี้
เพื่อเตรียมทำเต้าหู้ขาว
โดยมีส่วนผสมสำคัญคือดีเกลือ
ที่คุณหนึ่งกำลังผสมลงถังน้ำถั่วเหลืองอยู่ครับ
อ่าพี่ดึงครับอันนี้ใส่ดีเกลือเท่าไหร่อะฮะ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
ครับความเข้มข้นของถั่วแต่ละถังมันก็ไม่เท่ากัน
พอผสมเสร็จแล้วรอประมาณกี่นาทีครับถึงจะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมครับหลังจากเต้าหู้ขาว
ที่เขาผสมดีเกลือจนเซ็ตตัวแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะนำมาขึ้นบล็อกนะครับ

หลังจากที่เต้าหู้ขาวเขาทำการตัด

จากเต้าหู้ขาว
ไปดูการทำเต้าหู้เหลืองกันบ้างครับ
ซึ่งวัตถุดิบสำคัญจะแตกต่างจากเต้าหู้ขาว
นั่นก็คือการใช้ผงเจี๊ยก่อแทนดีเกลือ
ซึ่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้
จะช่วยทำให้น้ำถั่วเหลืองจับตัวเป็นก้อน

พอเนื้อเต้าหู้เริ่มจับตัวแล้ว
เราก็ต้องรีบตักใส่แม่พิมพ์
ที่ปูผ้าขาวบางไว้นะครับ
เสร็จแล้วก็ปิดผ้าขาวบางไว้ครับ

ก็น่าจะทับเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงมากขึ้น
พอเต้าหู้ได้ที่ก็แกะออกจากแม่พิมพ์

ที่ต้มน้ำกับผงขมิ้นไว้
ก็จะได้เต้าหู้เหลืองเนื้อเด้งสีสวยแบบนี้แหละครับ
โอ้โหสวยจริงเลยนะครับ

แต่ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ

ก็จะคล้ายกับการทำเต้าหู้เหลือง
แต่ไม่ต้องเอาไปต้มในน้ำขมิ้นนั่นเองครับ

มีช่องทางการขายออนไลน์นะครับ
ผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับชื่อว่า โรงงานเต้าหู้วัดไซนะครับ
โอ้โหกินสดเลยนะครับคุณผู้ชม
เนื้อนี่เนียนกริบรสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นถั่วเหลืองมากเลยล่ะครับ
นี่แหละครับเต้าหู้ขั้นเทพแห่งเมืองโพธาราม
จังหวัดราชบุรีที่สะบัดทั่วไทยพามาชมในวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผ